เมนูที่ขายดีของเตี๋ยคือเมนูอะไรครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เตี๋ยวเนื้อชิ้นเนี้ยพ่อเป็นคนทำเองไงอ่ามีโรงงานทำเอง
เราไม่ได้ให้พวกลูกน้องทำ คือที่ร่างกายบึกบึน

ประมาณสักสามสิบโลค่ะ โอ้
ซี่โครงหมูก็ประมาณสิบโล อ่าละ
จุดเริ่มต้นของชามใหญ่แบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
ประมาณนี้เราก็เลยทำเป็นชามตัวนี้ก่อน
เราก็เลยไปติดต่อที่โรงงาน ที่จังหวัดลำปางว่าเฮ้ยเราอยากได้ชามที่มันมีขั้นกลาง ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทั่วไทย ทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงตรงแบบนี้ถือเป็นช่วง
เวลาดีๆก่อนมื้ออาหารเที่ยงที่คนรักเส้นอย่างเราจะมารวมตัวกันเพื่อชมความรู้ชิมก๋วยเตี๋ยวอร่อยไปด้วยกันกับรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องอย่างวันนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่ใน
ต่อโดยเฮียน็อตวรฤทธิ์จะนำทีมไปค้นหาที่มาและเรื่องความรู้ของเมนูเส้นไทยขวัญใจคนพะเยา

ของชาวเมืองพะเยามาบ้างแล้ว จึงสังเกตได้ว่าคนเมืองนี้เนี่ยเขาทานเมนูเส้นหลากหลายเช่นกันค่ะ และแน่นอนว่าเมนูเส้นพื้นเมืองของทางภาคเหนือ คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากข้าวซอยและน้ำเงี้ยว ส่วนก๋วยเตี๋ยวประเภทอื่นๆ ที่นี่ก็มีอยู่ไม่น้อย แต่ถ้าเป็นเมนูเส้นสัญชาติอื่นๆเนี่ยก็จะหาได้ยากหน่อยค่ะ เพราะคนที่นี่

มาจากสวดเห่าลงเรือมาขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์ จากนครสวรรค์ก็มาเชียงใหม่ ครับผม
จากเชียงใหม่ก็มาลำปาง มาลำปางก็มาพะเยา ก็ไม่ได้ทำกิจการอะไร
ก็มาทำแบบว่าขายแรงงาน อยู่ประมาณสักไม่ถึงสิบปีก็มาฝึกทำลูกชิ้น เป็นลูกจ้างก่อน
ฝึกทำลูกชิ้นก่อน กับคนไทยหรือว่าคนจีนที่นี่ ฝึกทำลูกชิ้น คนจีน
เราไปดูตามที่เขาเขาทำก่อนเราไงครับอ่าเตี๋ยก็ไปไปดูไปดูวิธีการทำ
เมื่อก่อนเนี้ยไม่ได้มีเครื่องจักรเหมือนปัจจุบันนี้ ก็ใช้พวกเหล็ก เหล็กสองท่อนเนี่ยทุบ ครับ
ครับผม อืม จนละเอียด พอละเอียดเสร็จปุ๊บใส่เครื่องปรุงอะไรก็ใช้มือเนี้ยปั้น
ปั้นเป็นลูกลูกปั้นแล้วก็ต้มได้ลูกชิ้นมาแล้วเปิดร้านหรือยัง
พอได้สูตรพออะไรลูกชิ้นมาลงตัวแล้วก็ก็เปิดร้านที่หน้าตลาดจังหวัดพะเยาเนี่ย
ตอนนั้นปีอะไรจำได้ไหมครับ ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กว่านี่แหละ
เจ็ดสิบกว่าปีแล้วเนอะลักษณะร้านตอนนั้นเป็นยังไงหาบเล่ เป็นรถเข็น
เป็นรถเข็นแล้ว รถเข็นไม้เนอะ ครับผม เป็นรถเข็นแบบอ่ารถเข็นไม้ อ่า
แล้วก็มีตะเกียงแบบน้ำมันสองสองสองอัน เป็นไฟหน้าอย่างนี้เหรอ
เป็นเป็นห้อยไว้ที่ที่ ห้อยไว้ให้เห็นให้มีแสง ครับ
เฉพาะกลางคืนนะครับขายกลางวันแล้วก็ถึงไปถึงตอนกลางคืน
ก็คือขายทั้งวันเลยแหละ เป็นไงลูกค้าเป็นไงช่วงนั้น ขายทั้งวันเลย
คนก็ไม่เยอะเนอะสมัยโบราณมันก็ต้องขายใช้เวลานานหน่อย
แต่ก็สามารถเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูครอบครัวได้
เตี๋ยก็มีลูกเยอะไงก็ต้องต้องขาย กี่คนกี่คน
มีลูกเจ็ดคน คนที่หกเจ็ดคนพี่วิษณุนี่คนที่เท่าไหร่ละ
คนเกือบสุดท้ายแล้วครับพอขายแล้วพอเริ่มต้นขายไปเรื่อย
ขายดีจนมีร้านใหญ่โตนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก็ประมาณตอนนั้นพ่อเรียนอยู่มศสาม
โรงเรียนพะเยาพิทยาคมตอนนั้นจบมาพบ

ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ลูกชิ้นเนี่ยพ่อเป็นคนทำเองไง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อ๋อ

ทำเนื้อเนื้ออยู่มีโรงงานทำเอง
เราไม่ได้ให้พวกลูกน้องทำ คือที่ร่างกายบึกบึนนี่เพราะทำลูกชิ้นเลย เมนูแนะนำให้กับชาวเล่าเส้นเป็นเรื่องในวันนี้คือเมนู ผมจะใช่มั้ง เส้นเปียกนะ
ลูกชิ้นเนื้อรวมแห้ง น่าสนใจแล้วครับขอบุกเข้าไปในครัวเลยนะครับไปนะครับพ่อครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวอันเจริญนี้นะคะพูดได้เต็มปากเลยว่าคนที่นี่
มีใครไม่รู้จักมีอากง
เป็นผู้สร้างตำนานก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อเจ้าแรกในพะเยา ขายตั้งแต่เป็นหาบเร่ เป็นร้านเล็กๆในตลาดจนตอนนี้ค่ะใหญ่โตมโหฬารที่
ไปใครมาก็ต้องแวะมาทานเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะมาไม่ถึง
รู้เรื่องตำนานความเก่ากันไปแล้วได้เวลาหันหน้าเข้าเตา

ดีกว่าค่ะ เอาละครับบุกกันมาหน้าเตานะครับผม
มาดูส่วนผสมกันดีกว่าเอาลูกชิ้นก่อนเลย

อันนี้เป็นลูกชิ้นเอ็น เนื้อ เอ็น
อันนี้เป็นลูกชิ้นเนื้อธรรมดา โอ้

แต่ดูลักษณะเหมือนยังเป็นการทำด้วยมืออยู่เลยนะ

กับใช้เอ็นที่ติดซี่โครง

เทคเจอร์ของมันก็คือมีเอ็นกรุบกรอบ

มันจะกินแล้วมันจะมีเสียง

คืออะไร ประมาณว่าเป็นเส้นใหญ่ตรงเนี้ย เส้นใหญ่ แต่ทางเหนือว่าเส้นเปียก เส้นใหญ่ อ๋อ ทางเหนือเรียกเส้นเปียกก็คือเหมือนเส้นสดๆว่างั้นเถอะเส้นเปียกอย่างนี้ก็คือเส้นใหญ่นะครับผม นอกจากเป็นตำนานก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อเจ้าแรกแล้วนะคะ
แรกเจ้าเก่าแห่งพยาวอีกด้วยและเมื่อไปสังเกตดีดี
จะเห็นว่าเส้นเปียกหรือเส้นใหญ่ของที่นี่จะมีสีขาวแผ่นบาง
เส้นไม่หนาหรือกว้างเหมือนเส้นใหญ่ทั่วไปค่ะ
เอาน้ำซุปล่ะน้ำซุปเรามีน้ำซุปใส่อะไรบ้างในนั้น
น้ำซุปนี้มันจะแตกต่างกว่าที่อื่นเพราะว่าเรามีโรงงานทำลูกชิ้นเอง
เราเอาน้ำพวกเนี้ยจากการต้มลูกชิ้นเนี่ย อืม
เราก็เอาน้ำต้มลูกชิ้นเนี่ยมาเป็นน้ำซุป

ชิ้นเนี่ยมันก็มีความหวานของเนื้ออยู่แล้ว ใช่อย่างอย่างอย่างพวกนี้ยังไม่สุกอะเราไปต้มพอได้ต้มเสร็จปุ๊บเราจะมีน้ำ จากน้ำเราก็มาต้มเป็นน้ำซุป ครับ
เป็นน้ำซุปนี่เลยครับมีส่วนผสมมีรสชาติเราปรุงไปหมดแล้วอยู่ในนี้เข้มข้นแน่นอนครับ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่นี่เขามีทีเด็ดอะไรให้เราได้เรียนรู้กันอีกเยอะเลยล่ะค่ะ